อีกหนึ่งเหตุลักษัพนะคะคราวนี้เกิดขึ้นที่อุดรธานี
ที่อุดรธานีนี่มีบ้านถูกงัดไปแล้วเกือบยี่สิบหลัง

คือมีคนร้ายไปตระเวนงัดบ้าน
รายล่าสุดเป็นผู้จัดการธนาคารไทยเครดิต
สูญเสียทรัพย์สินไปมูลค่ากว่าหนึ่งหมื่นบาทเลยค่ะ
บ้านพักที่ถูกคนร้ายงัดเข้าไปขโมยทรัพย์สินหลังนี้
ก็อยู่ในหมู่บ้านรุ่งเรืองในตำบลหมักแข้ง
เขตเทศบาลนครอุดรธานี
เป็นบ้านของนายนเรศเลิศนิมูลชัย
ผู้จัดการธนาคารไทยเครดิตสาขาจังหวัดเลยค่ะ
พอตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบร่องรอยของคนร้ายเนี่ยใช้ของแข็งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นไขควงปากแบนนะคะ
งัดตัวล็อกหน้าต่างกระจกบานเลื่อนแล้วก็ประตูหน้าบ้าน
จากนั้นเข้าไปขโมยกระเป๋าสตางค์สามใบซึ่งมีเงินสดประมาณสี่พันบาท
รวมถึงแหวนทองน้ำหนักหนึ่งสลึงมูลค่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทด้วย
แต่ว่าทรัพย์สินอื่นก็ยังอยู่ครบนะคะ
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสามเครื่องแล้วก็รถเก่งอีกสองคันที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ตำรวจไปตรวจพบหมวกสีดำตกอยู่ในพงหญ้าบริเวณรั้วข้างบ้าน
ก็คาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่ทำตกเอาไว้หลังก่อเหตุค่ะ

ทางด้านของนางถิติรัฐภรรยาของนายนเรศเล่าให้ฟังนะคะว่า
และครอบครัวอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เพิ่งจะปีเดียวเอง
และในช่วงที่คนร้ายลงมือก่อเหตุ
น่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังนอนหลับค่ะ
มารู้เอาก็คือตอนเช้าตื่นนอนขึ้นมาแล้ว
ว่าบ้านถูกงัดแล้วก็มีทรัพย์สินหายไป
เที่ยงคืนครึ่งเห่านานมากประมาณเกือบยี่สิบนาทีแต่ไม่ได้สนใจมันแล้วก็ดูหนังต่อพอตีหนึ่งกว่าเกือบตีหนึ่งครึ่งก็ปิดไฟขึ้นบ้าน แต่ว่าตอนที่ขึ้นบ้านคือหมาไม่ได้เห่าแล้ว ค่ะมันมันน่าจะอาจจะมาตอนนั้นหรือเปล่าแล้วแอบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันเข้ามางัดตอนไหนไม่รู้เลย
มีแฟนมีหนูแล้วก็มีลูกสาวอีกคนนึง ค่ะ นอน

นอนชั้นบนหมดเลย นอนคนละห้อง
แล้วก็พอดีเมื่อเช้าแฟนตื่นลงมาประมาณหกโมงกว่า

ก็เลยรู้เลยว่าโดน
ก็เลยเดินมาหลังบ้านปรากฏว่าประตูเปิดค่ะ
ก็เลย โดนละ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนร้ายมางัดบ้านขโมยทรัพย์สิน
ตามหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่ตัวเมืองอุดรธานี

ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านพักข้าราชการบ้านพักนักธุรกิจ
ซึ่งลักษณะการประทุศกรรมต่อทรัพย์ก็คล้ายกัน
คือคนร้ายจะเน้นไปที่เครื่องประดับแล้วก็ทองรูปภัณฑ์เท่านั้น
ส่วนทรัพย์สินอื่นจะไม่ขโมยไปด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจเองก็เร่งสืบสวนแล้วก็ไล่ล่า
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ